ผมชื่นชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกคนจริง
เพราะว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาปฏิบัติหน้าที่กันอย่างหนักหน่วง

ช่วยเหลือประชาชนไปจับงูก็จับ
แล้วเนี่ยต้องไปช่วยเหลือสัตว์ที่มันเคาะร้าย
หัวมันไปติดอยู่ในท่อ

งัดท่อแล้วก็งัดเจ้าตัวเงินตัวทองนี่แหละ
เอามันออกมาหัวมันไปติดอยู่ในท่อครับ
ที่บ้านเลขที่ สามสิบสอง ซอยเฟื่องฟ้าหนึ่งชุมชนวัดป่าทุ่งศรีเมืองเขตเทศบาลเมืองกาลสิน

มากันหลายคนเลยนะพี่กู้ภัยต้องมาช่วยเหลือหน่อยนะครับ
เพราะว่าต้องออกแรงกันหนักเลยเพราะว่าเจ้า ตัวเงินตัวทองที่ผมพูดถึงเนี่ย
มันยาวประมาณสักเมตรหนึ่งได้เรี่ยวแรงมันก็มีเหมือนกัน
หัวมันติดอยู่ในท่อระบายน้ำแบบเนี้ย คนที่เจอคนแรกคือลุงพรม
มุ่งรวมการเจ้าของบ้านแกเล่าว่าแกได้ยินเสียงสุนัขเห่าเลยออกมาดู
ปรากฏว่าเจอเจอกับตัวเงินตัวทองอยู่หน้าบ้านลุงเห็นก็ไล่นะตอนแรกไล่ไล่ไป
มันไล่ไล่ไปปั๊บเนี่ยไอ้ตัวเงินตัวทองนี่มันดันตกใจไปมุดอยู่ในท่อ
แล้วมันดันออกไม่ได้พี่คุณลุงแกเห็นก็สงสารนะดิ
โถเราก็ไล่ให้ไปที่ดีมันดันไปที่ที่ติดหัวพอดีแบบนี้
ไม่ได้ต้องให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วยโอ้ยแต่เวลาช่วยนะ
ลำบากมากน้องใบตอง เพราะทั้งขุดทั้งทุบทั้งงัดอยู่นานกว่าสิบนาที ยังไงคะ
กว่าจะเอาหัวของเจ้าตัวเงินตัวทองออกมาได้ดึงออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว โอ้ย เอาล่ะยังไงซะทุกชีวิตมันมีคุณค่า
แล้วยังไงซะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเถอะครับเพราะว่าเหล่าบรรดาสัตว์พวกนี้
มันชอบอยู่ในธรรมชาติมากกว่ามันจะมีบ้าง
บางครั้งบางคราที่มันจะมาโผล่อยู่ในบ้านของผม
ใช่แต่มันก็ไม่ใช่ที่ของมันน่ะ
นะคะ ฉุกเฉินนี่ฉุกเฉินแบบนี้ก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะครับ
ที่เจ้าหน้าที่เขาก็เป็นอาสาที่แบบมาทำด้วยหัวใจนะจริงนะคะ